แล้วโอ้โหสภาพหน้ารถนี่ยับเลย

นึกเลยว่าคนขับจะเป็นอะไรไหม
แต่ปรากฏคนขับรอดชีวิตนะคะคุณผู้ชม

รอดเพราะว่ามีอะไรห้อยคออยู่

พอเห็นแบบนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหเอาจริงนะคนขับไม่น่ารอด
นี่สภาพรถกระบะที่ไปชนเสาไฟฟ้าแรงสูงจนเสาไฟเนี่ยหัก
แล้วคนขับถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่ในรถ
ทีนี้ค่ะพอเจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เครื่องมือตัดถ่างเนี่ยนะ
เพื่อช่วยเหลือคนขับคือนายพินิษฐ์ธรรมเพรีอายุห้าสิบเก้าปี
ก็เป็นชาวลาดหลุมแก้วที่ปฐุมธานีก็ปีนออกมาจากรถค่ะ
แล้วตามเนื้อตามตัวคือเขาบอกว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรหนัก
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ถนนสายสุวรรณสอน
ตรงจุดยูเทิร์นหน้าร้านชัยเสนี
ที่ฝั่งขาเข้าอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ
คนขับรถกระบะพอปีนออกมาจากรถได้นี่นี่ตอนออกมาปั๊บเนี่ยนะ
เล่าเหตุการณ์วินาทีเฉียดตายเลย
บอกว่าผมเนี่ย รับจ้างขับรถบรรทุกส่งสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่ง
ขนของมาเต็มคันรถเลยจากอำเภอวังน้อยอายุทยา
จะเอามาส่งที่นครนายกรถผมก็วิ่งมาเร็วพอสมควรแหละ
พอมาถึงตรงจุดนี้ตกหลุมพอรถมันตกหลุม
ผมบังคับรถไม่อยู่ก็เลยเสียหลักไปพุ่งลงข้างทาง

แล้วทีนี้สิ่งที่นักข่าวถามต่อว่า
พี่ถามจริงพี่ห้อยอะไรไว้พี่มีอะไรห้อยคอหรือเปล่า
เขาบอกว่าที่ผมรอดตายผมไม่ได้รับบาดเจ็บ
ผมเชื่อในบารมีของตะกรุดที่ผมห้อยคออยู่

นี่เป็นตะกรุดรูปเสือเพ่นนะคะ
เช่ามาจากวัดแห่งหนึ่งที่นนทบุรี

แล้วทางตัวผู้ที่ประสบเหตุเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเคยเจออุบัติเหตุ
ไม่ใช่รอบนี้รอบแรกนะนี่เป็นรอบที่สองแล้ว
รอบก่อนหน้านี้ก็เจออุบัติเหตุแต่ก็แคล้วคลาดปลอดภัย
เชื่อในบารมีตะกรุดนี้นะคะ ครับ